เชื่อว่าภาพนี้เนี่ยคุณแม่คุณป้าคงคุ้นตา
นึกย้อนวัยถึงสมัยเด็กที่เคยเล่นขายขนมครกกันแน่
แต่บอกเลยครับว่าร้านนี้เนี่ยไม่ได้มาขายเล่นๆนะครับ
จากช่างทองถ้ำจิวเวอรี่ที่ธุรกิจล้มละลายมีหนี้ท่วมหัว
แต่เพราะขนมครกนี่แหละครับ
ที่ทำให้ลุงเปี๊ยกป้าน้อยปลดหนี้และลืมตาอ้าปาก
เลี้ยงครอบครัวมาถึงทุกวันนี้ได้
เรียกว่าเป็นวิกฤตใหญ่ในชีวิตของลุงเปี๊ยกเลยล่ะครับ
ต้องเดินหน้าลองทำอาชีพใหม่ทนสารพัดคำดูถูก
แต่ถ้าอยากรู้ว่าทำไมอยู่ดี
ถึงกลายเป็นขนมครกพลิกชีวิตแล้วก็

มาแล้วจ้าคนทำแป้งสวัสดีป้าน้อยนะ

น้อยจ๋าเมื่อก่อนเนี่ยที่ขายขนมครกช่วงแรกแรก

แล้วแต่เขาอยากทานสิบบาท เขาก็จะอ๋อ
ทำยังไงถึงอยู่ๆขายดิบขายดีขึ้นมาได้คะแม่
ใครก็บ่นว่าถ้าเธอได้ป้ายหม่อมนะเธอจะขายดี

ไปหาหม่อมถนัดศรีเจ้าป้าย
จะไปหาหม่อมถนัดศรีด้วยตัวเอง
แล้วป้าน้อยไปตอนนั้นน่ะได้เจอหม่อมไหม?

นมครกเองอะมันไม่ใช่แบบนี้
มันต้องใส่แต่หัวกะทิแล้วก็เอาแจกน้ำตาลทรายจุ่ม

ไม่เป็นค่ะโอ้ต้องสามสิบกว่าปีแล้วนะลูกค่ะ

ท่านถ้าให้น้ำตาลทรายกับเด็กวัยรุ่นที่จะถึงเนี่ย
มันไม่เอาหรอกเราต้องปรุงให้มันเสร็จเรียบร้อยเลย
ไม่ให้ก็เลยบอกให้ไปมาบึงทอง

บนคลอง แล้วยังไงหม่อม

เอาเงินก่อนสิลูกไอ้ป้ายอย่าเพิ่งเอา
แล้วตอนนั้นทำยังไงถึงตัดสินใจ

ทำบูธทำที่ดูดควันทำทำทุกอย่างค่ะ

หมดตั้งแต่กี่โมงตอนนั้นอะ หมดกี่โมงพ่อจ๋า ประมาณเที่ยงประมาณเที่ยง เปิดสิบโมงเที่ยงคือหมดแล้ว แค่ขนมครกอย่างเดียวจนสามารถปลดหนี้ได้เลย
คะป้าน้อยถึงปลดหนี้ หกปี ใช้หนี้หมดเลย เรียกได้ว่าขนมครกของเราพลิกชีวิต หกปีค่ะ ใช่ค่ะ
กลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะป้า ใช่ค่ะ โอ้โหถือเป็นการพลิกชีวิตอีกครั้งของป้าน้อยกับลุงเปียกเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย
ว่าแต่ขนมหลักสิบสูตรโบราณหนึ่งร้อยปีของป้าน้อยอร่อยแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไง
ถึงกลายเป็นขนมครกเงินล้านได้แบบนี้น้องไม่ต้องจ๋า
ขอสูตรมาให้คุณผู้ชมไว้ลองทำขายบ้างได้ไหมล่ะครับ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
กะทิ กะทิก็ไปซื้อจาก อัมพวา
ทำไมเราต้องใช้มะพร้าวจากแถวบ้านแพ้วแถวดำเนินสะดวกอำภาวา
เพราะว่ามันเป็นสองน้ำไงคะน้ำเค็มกับน้ำกร่อย
แล้วมันจะ มะพร้าวมันจะอร่อยมาก น้ำ อ๋อ

มันจะทำให้ มะพร้าวอร่อย อร่อย
พี่หมอนตอกมะพร้าวให้แม่เพราะว่าแม่แก่แล้วทำไม่ไหว

สาวอยู่แต่แม่ทำมาเยอะแล้ว
เออแล้วก็พอได้มะพร้าวมาก็มา
ให้ลูกสาวทำมะพร้าวเสร็จแล้วแม่ก็ขูดมีมีเครื่องขูด
เหมือนมะหมี่ไหม ไม่เหรอมะหมี่ไม่
มะหมี่ไม่สวยเหมือนเขา ต้องมา

ใช่ ก็อะได้มะพร้าวขูดมาก็คั้น

ใช่ค่ะ หัวกะทิต้องปรุงต้องอะไรไหมคะแม่

ทราย ค่ะ แล้วก็ โลครึ่ง ค่ะแล้ว
ก็เกลือถ้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ ค่ะ แล้วก็คน ค่ะ เกลือกับน้ำตาล อันนี้ในในหัวกะทิ และในแป้งเรา
ปรุงรสยังไงคะแม่ ก็ใส่เกลือครึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ตัดครึ่งค่ะ ค่ะสมัยก่อนทำยังไงตอนนี้ก็ยังเหมือน
หลังจากลุงเปี๊ยกป้าน้อยปลดหนี้ได้
ก็เลยตัดสินใจกลับมาทำร้านเล็กง่าย
ขายกันที่ถิ่นเก่าอย่างบ้านหม้อที่คุ้นเคย
และก็ขายกันมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับ
นอกจากสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ล้วงมาจากป้าน้อยเมื่อกี้แล้วนะคะ
อีกหนึ่งเคล็ดลับที่แบบไม่เคยเห็นที่ร้านไหนมาก่อน
ก็คือที่นี่เขาเป็นขนมครกสูตรไร้น้ำมัน
เฮ้ยแล้วเป็นเตาดินเผาไร้น้ำมันแล้วมันจะไม่ติดเตาเหรอ?
อ่า ลุงเปี๊ยกเขาบอกว่าใช้นี่ค่ะเจ้านี่ผงอันนี้คือผงอะไรลุงเปี๊ยก

ผงชันผงชันนี่มันคืออะไรอะคะ

ยางไม้ ไม้อะไรคะ

ต้นจิกมันหน้าตาแบบนี้เลยเหรอคุณลุง

แล้วอันนี้คือลักษณะของยางไม้ต้นจิก
ถ้าคือหล่นอยู่ข้างทางก็คือไม่รู้คิดว่าก้อนหิน
แต่นี่คือยางไม้ที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านนี้นะ
แล้วทำให้ลุงเปี๊ยกก็คือขายสูตรนี้มาตั้งแต่ต้น
โดยไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้น้ำมันพืชไม่ใช้น้ำมันอะไรเลย

ได้มาแบบนี้คุณลุงทำยังไงต่อมันถึงเป็นผง

แล้วก็เวลาจะทำขนมครกก็คือทำยังไงคะคุณลุง

แล้วเราก็ผ้าเนี่ยทำความสะอาด

งั้นใบตองขอลองทำเลยได้ไหม โอ้โห น้องใบตองครับนี่จะมา

หรือจะมาเป็นตัวป่วนล่ะครับเนี่ยแม่งั้นพักการทำไปทานดีกว่าครับ อืมอันนี้อุ่นๆ

จะบอกคุณผู้ชมว่ามันอร่อยมาก
คือขนมครกที่นี่ มันมีความกลมกล่อม
หวานมันเค็มครบสามรสเลย
แล้วที่สำคัญมันหอมคุณผู้ชม
ด้วยความว่ามันอาจจะทำด้วยเตาถ่าน
หรือว่าเตาเผาหรือกลิ่นชันไม้อะไรต่างนี่แหละ
มันทำให้ขนมคกที่นี่มันมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์
เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ในการกินขนมครก

คนสู้ชีวิตจริงทั้งของป้าน้อยทั้งลุงเปี๊ยกกว่าจะมาถึงทุกวันนี้มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
ก็เลยอยากจะให้ป้าน้อยให้กำลังใจสำหรับใครหลายคนที่กำลังเจอกับวิกฤตอยู่
อย่าท้อนะลูกตั้งใจทำให้ดีๆทุกอย่างก็จะดี

แล้วก็ทำก็ต้องทำจริงนะทำต้องทำอร่อยจริง
วันนี้ต้องขอบคุณลุงเปี๊ยกกับป้าน้อยมาก
มากเลยนะคะ สละเวลามาแบบบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับความสำเร็จในวันนี้
ใครมีโอกาสแวะเวียนมาลองกันได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวช่วยป้าน้อยกับลุงเปี๊ยกแคะต่อก่อน